เวลาทำงานกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเวลาไม่เข้าขามันจะเริ่มมีปัญหากัน
แล้วก็จะเริ่มเป็นปากเสียงแล้วจะเริ่มเป็นทะเลาะใหญ่โต
และล่าสุดคนงานทะเลาะกับช่างปูนค่ะกำลังก่อสร้างด้วยกัน
ทะเลาะกันถึงขั้นที่คนงานเอาจอบตีช่างปูนตายค่ะ
ก่อสร้างเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเลยนะคะมีคนถูกจอบตีที่บริเวณท้ายถอยจนตายค่ะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบนี่นะคะศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทราบชื่อแล้วชื่อนายประกาศนามโคตรอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นช่างปูน
รับเหมางานก่อสร้างทั่วไปนอนเสียชีวิตอยู่ตรงไซต์ก่อสร้างนั่นแหละ
และเจอจอบมีคราบเลือดติดอยู่ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะคะ
พบบาดแผลฉีกขาดที่ท้ายทอยค่ะส่วนผู้ก่อเหตุเป็นคนงาน
ทำงานด้วยกันนั่นแหละเจ้าของบ้านเขารวบตัวไว้ได้ทันนะคะ
แล้วต้องเอาเชือกมัดไว้ด้วยนะเพราะว่าตอนแรกพยายามวิ่งหนีไป
ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในเพชรสายวงค่ะเป็นสัญชาติลาวนะคะ
นายนิวัฒน์อินทิวรพันธ์เจ้าของบ้านค่ะเขาบอกว่ากำลังจะสร้างบ่อเลี้ยงปูนา
อยู่ที่หลังบ้านห้าบ่อก็เลยจ้างจ้างคนมาทำเนี่ยช่างปูนแล้วก็คนงานมาเท
เขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติระหว่างช่างปูนกับคนงานในช่วงที่ทำงานด้วยกัน
เขาก็คิดไปน่าจะมีปัญหากันมาก่อนแหละก็คงทะเลาะเล็กน้อย
และช่วงที่เจ้าของบ้านหันหลังมาคลุกปูนค่ะ
ได้ยินเสียงจอบดังพั่ว และลักษณะเขาบอกว่าเขาไม่เห็นตอนนั้น
แต่เสียงมันเหมือนมะพร้าวแตกเขาก็คิดว่าเอ๊ะใครทำอะไรนั่นนะคะ
พอหันไปโอ้โห นี่คือจังหวะแค่หันหลังแป๊บเดียวเองนะ
หลังแป๊บเดียวค่ะตีกันเลยตัวเขาเองกับลูกชายพยายามจับเอ่อ
คนงานไว้เนี่ยนะคะที่ก่อเหตุเนี่ยแต่เขาก็พยายามดิ้นนะคะ
แล้วอีกคนนึงก็พยายามจะไปช่วยช่างปูนแต่ช่วยไม่ทัน
เพราะว่าเสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะนายกรมิตรค่ะ
ซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบ้านเล่าว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิต
ทำงานด้วยกันตั้งแต่เช้าเริ่มมีการโต้เถียงกัน
ในช่วงที่ผู้เสียชีวิตกำลังผสมปูนอยู่ใกล้
แพทย์ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นตำรวจเก็บหลักฐานค่ะ
จะนำศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชส่วนคนร้าย
ตำรวจนำตัวไปทำแผนนะคะเบื้องต้นคนร้ายรับสารภาพ
ก่อเหตุจริงมีความโกรธแค้นมีปากเสียงกันมานาน
จนกระทั่งวันนี้มีเรื่องกันอีกค่ะบอกเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็เลยก่อเหตุ
เอาจอบฟันไทยทอยจนตายค่ะ อืมคุยกันดีดีนะคะ
ไม่อยากอ่านข่าวแบบนี้แล้วจริงเนาะ